เคลื่อนไหวของทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
เล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะฮะเตรียมทีมกันครับ
ที่จะลุ้นเพื่อไปโอลิมปิกก็จะไปเก็บตัวกันที่ประเทศญี่ปุ่น
ถึงการเตรียมความพร้อมของทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก่อน

โอกายามาประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่วันที่ สอง ถึง สิบหก พฤศจิกายนนะครับในปีนี้นี่แหละ
ซึ่งทีมนักตบลูกยางสาวไทยเนี่ยจะได้ลงอุ่นเครื่องกับสโมสรโอกายาม่าซีเกลส์นะครับ
สาเหตุที่เลือกประเทศญี่ปุ่นนะครับเพราะว่ามีความพร้อมในทุกด้านการไปเก็บตัวครั้งนี้ทีมผู้ฝึกสอนต้องการดูในเรื่องของข้อบกพร่องและแก้ไขข้อผิดพลาดของทีมเสริมจุดที่แข็งและลดจุดอ่อนที่มีนะครับ ครับ
หลังจากกลับประเทศญี่ปุ่นแล้วเนี่ยก็จะเก็บตัวแล้วก็ไปแข่งขันซีเกม สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ หลังจากนั้นเก็บเก็บตัวต่อทันทีนะครับ
ที่จังหวัดนครราชศรีมายาวไปเลยจนถึงการขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ซึ่งช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่นักกีฬาจะต้องอยู่ฝึกซ้อมด้วยนะเรียกได้ว่าทำเพื่อชาติอย่างแท้จริงนะครับ
ซึ่งเมืองโอกายาม่าเนี่ยก็จะมีสโมสรซีเกา นะครับที่เขาเคยมาแข่งขันถ้วยกอกับเรา
แล้วก็เห็นการเล่นแล้วระบบการเล่นแล้ว เป็นทีมที่มียุทธวิธีในการเล่นที่ค่อนข้างเร็ว

นะครับอย่างที่รู้ว่าบอลเกาหลี แรกๆก็จะเป็นการที่เล่นบอลเร็ว
และหลังมาก็จะเล่นบอลโครงสร้าง
ดังนั้นถ้าเรามีทั้งสองรูปแบบไว้ป้องกันเขาด้วยเนี่ย
ก็ถือว่าน่าจะเป็นการดีกับเรา
และนอกจากนั้นเนี่ยการที่นักกีฬาไปเก็บตัวที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าระบบ หรือแม้ว่าจะ facility ต่างๆของญี่ปุ่นเนี่ย

ที่ต้องพูดถึงเกาหลีเนี่ยเพราะว่าถ้ามองข้ามช็อตจริงนะ
กับศึกในการคัดเลือกไปโอลิมปิกกับวอเล็กบอลหญิงเนี่ย
เกาหลีใต้ก็คือใช่มันมีโอกาสมากที่สองทีมนี้จะไปแย่งชิงโควต้านี้กันนะครับ